พี่มดดำเป็นยังไงบ้างค่ะเรามีอัปเดตล่าสุดนะคะ
พี่มดดำได้โพสต์นะคะเป็นแบบขอบคุณหลายคนที่
นี้พี่มดดำมีข่าวไงใช่ติดโควิดนะคะ
นี่เลยค่ะโพสต์นะคะได้เอาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ของเราเนี่ยแหละค่ะเข้ามาโพสต์นะคะ
แล้วก็เผยอาการด้วยนะคะว่าสามวันที่ผ่านมานี่หนักจริงค่ะ
พี่มดดำบอกตามที่โพสต์เลยนะคะบอกว่าขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ก็คือเล่าคร่าวเลยสามวันแรกเนี่ยนอนสลบเลยบนเตียงนะคะ
พี่มดดำบอกว่าใครบอกว่าโควิดเนี่ยเบาไม่จริงเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เริ่มกลับมาดีแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
คาดว่านะคะอาทิตย์หน้ากลับมาแน่นอนนะคะสำหรับรายการข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะค่ะ
แฟนก็รอกันอยู่นะคะหายวันหายคืนนะพี่นะ
รอกลับมาแบบสีปากจัดจ้านกับพี่หนุ่มกัญชัยกันต่อในรายการนะคะ